เกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้ในโซเชียลก็มีการโพสต์ข้อความต่าง
เรื่องของสัญญาณเตือนภัยภายในห้างเองว่ามีหรือเปล่า
ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยเลย
หลังมีข้อความปรากฏในโลกโซเชียลมีเดียบอกว่า
เพราะมีหลายคนไม่ทราบเลยว่าเกิดเพลิงไหม้
ในห้างไม่มีสัญญาณดังเป็นกริ่งอะไรขึ้นมาเนี่ย
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในโรงภาพยนตร์ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุมากที่สุด
ภาพยนตร์ยังคงฉายดำเนินต่อไปตามปกติ
มารู้ว่าไฟไหม้อีกทีตอนที่ภาพยนตร์จบแล้วนะครับ
จากศูนย์การค้านั้นมีขนาดใหญ่มีทางออกหลายทาง
จำเป็นต้องใช้ระบบการแบ่งเป็นการแบ่งอาราม
หรือว่าการเตือนเป็นส่วนตามลำดับ
เพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกจนเกินไปในการอบพยพ
ถ้าเกิดว่าอารามดังพร้อมกันทั้งห้างเนี่ย
ก็จะตื่นตนกแล้วก็วุ่นวายนะครับ
แล้วก็ที่บริเวณชั้นแปดของตึกด้านนอกที่เป็นจุดเกิดเหตุ
เนื่องจากว่ากลุ่มควันลอยขึ้นไปตามท่อระบายควัน
แล้วก็ไปโดนจุดที่ตรวจจับควันแล้วก็อารามดังขึ้นมา
จากนี้ศูนย์การค้าก็มีระบบตรวจจับควัน
ระบบประเมินสถานการณ์และก็สั่งอพยพ
โดยมีมาตรฐานในการอพยพด้วยการประกาศ
ประกาศเชิญคนออกนอกพื้นที่ทันที
และก็มีพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ได้รับการฝึกซ้อมมา
ในการรับมือกับการอพยพประจำอยู่แล้วตามจุดต่าง
เพื่อดำเนินการแจ้งให้คนนั้นอบพยพออกจากอาคาร

นะครับทางด้านศูนย์การค้ามีพนักงานรักษาความปลอดภัย
และเจ้าหน้าที่ไฟล์แมนเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อตรวจตราแล้วก็มีตารางเวรรองรับอยู่เสมอ
อย่างไรก็ตามบริษัทจะตรวจสอบกระบวนการทั้งหมด

ไม่ได้มีการแจ้งสัญญาณเตือนต่างภายในห้างด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้คือคนในวงการบันเทิงอย่างคุณเชียร์

ทีนี้คุณผู้ชมต้องมาดูเรื่องของสัญญาณเตือน
แม้ว่าทางห้างจะแถลงออกมาแบบนี้แล้ว
เมื่อวานนี้ฉันก็เข้าไปอ่านในทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์เนี่ยก็มีคนเขาทวิตเหมือนกันนะคะว่า

บางทีเขาจะต้องใช้รหัสลับในการประกาศ

อย่างน้อยทำให้คนในห้างที่มาใช้บริการ

เพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเมื่อวานนี้
กับเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

ซึ่งเขามีร้านอยู่ในเซ็นทรัลเวิลเลยนะคะ
ก็ทวิตแล้วก็อธิบายข้อสงสัยนี้
บอกว่าปกติแล้วเนี่ยทางห้างสรรพสินค้าก็จะมีการอบรมพนักงาน
ในกรณีไฟไหม้บางห้างจะไม่ใช้สัญญาณเตือน

คือเขาบอกว่ากลัวคนตื่นตนกแล้วทำให้อพยพลำบาก
แต่จะใช้การประกาศรหัสลับที่ขึ้นอยู่หน้าจอ

อันนี้พนักงานในห้างที่เขาเข้ารับการอบรม
ก่อนมาเป็นพนักงานเขาจะรู้เลยว่าการประกาศแบบนี้เนี่ย

แล้วก็ต้องรีบเข้าไปเตือนลูกค้าให้อบพยพออกจากอาคาร
ซึ่งแต่ละขั้นตอนก็จะแตกต่างกันไป
สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ที่การอบพยพมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น
ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้เขาก็ระบุค่ะ
บอกว่าพนักงานแล้วก็เพื่อนหลายคนที่ทำงานในห้างนี้
ทุกคนก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นทุกคนก็แพนิคหรือว่าตนกตกใจอะมันไอ

มีคนไปบอกความคิดเห็นต่างหลายคนระบุตรงกันเลย
ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าโรงพยาบาล
เขาจะมีโค้ดลับหรือว่ารหัสลับในการประกาศฉุกเฉิน
คือแล้วแต่แต่ละที่จะกำหนดกันว่าจะใช้คำว่าอะไร
บางที่นะก็จะใช้คำว่าคุณไข่มุกพบคุณประทีพที่ห้องพยาบาล

บางคนจะใช้จะใช้รหัสลับว่าคุณรัตประภา
โรงพยาบาลจะแบบขอเชิญคุณหมออัคคีอย่างนี้
เขามีตัวย่อของเขาไงเขาจะรู้กัน
ใช่ค่ะแล้วพอประกาศแบบนี้คนที่เขาทำงานเนี่ยเขาจะรู้กันอยู่
คือจะรู้ตั้งแต่การอบรมเข้าเป็นพนักงานในห้างนั้นหรือว่าที่โรงพยาบาลนั้นเลยค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกค้าตกใจแล้วก็วิ่งกรูกันออกจากตึก
เพราะว่าถ้าสมมุติเกิดเราประกาศแบบลูกค้าทุกท่านคะตอนนี้ไฟไหม้ค่ะ
คนก็คงแบบโอ้โหกรูกันมาแล้วก็แย่งกันเต็มที่ค่ะ
แต่จริงแล้วคือผมเข้าใจในความรู้สึกของคนที่ติดตามข่าว
คนประสบเหตุว่าถ้ามันไฟไหม้ควรจะรีบบอกไหมล่ะ
จะได้รีบเอาตัวเองออกมาจากห้างได้ทัน
ถ้าเกิดว่ามัวแต่ไปฟังโค้ดลับกัน
คนก็ยังเดินช้อปปงช้อปปิ้งกินข้าวดูหนังกันอยู่แบบนี้

แต่ทีนี้คือเขาบอกนะว่าจริงไอ้รหัสลับเนี่ย
เขาก็จะมีบอกอีกเป็นโค้ดแบ่งอีกเหมือนกัน
อย่างเช่นสมมุติ ห้าศูนย์หนึ่ง คือมันอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้

เขาบอกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อย

แล้ววิ่งกรูไปไปเหยียบกันเกิดอุบัติเหตุ
หรือว่ากรูกันแย่งกันลงบันไดเลื่อนลงออกไปที่ทางออก
มันจะเกิดอันตรายมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
ดังนั้นเรื่องของการซ้อมหนีไฟสำคัญมาก
ในทุกอาคารทุกองค์กรหรือว่าคอนโดมิเนียมก็ดี